คือช่วงเวลาทองของดาวติ๊กต๊อก
ก็เนี่ยหัวโจกตัวแม่แพทย์นับประพา
ที่นำพาพระเอกนางเอกมายกซ้ายย้าย
ขวาอุตะดูนู้น

ยิ้มทีโลกละลาย

ออกสเต็ปกรุบตะมุตะมิ

กองนี้ถึงจะเป็นพีเรียส

แต่ใจมันก็พุ่งไปเกาหลีชิมิคะ
อะชม

มีแต่คำว่าน่ารักน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
เป็นเพราะคนเต้นเขาสนุกหรือมีความสุขเพราะความรักกันนะ